รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบสาม ปีขึ้นไป
อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม
ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบสาม ปีควรได้รับคำแนะนำ
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่มูเตลูไม่เข้า
รออกใคร มูไนท์ ร่วมมูโดย

ท่านผู้ชมครับตามคำเรียกร้องวันนี้เราได้ออกมาสัญจรกันสักทีหนึ่ง
วันนี้มูไนท์เรามาอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับ

แล้วก็เดินทางมาที่นี่เลยฮะ บ้านดุง ครับ
หรือที่เขาเชื่อกันว่าเป็นตำนานลี้ลับ
ที่ที่ลี้ลับที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทย
ที่อยู่ด้านหลังเราคือป่าคำชโนธหรือวังนาคินนะฮะ
ป่าคำชะโนดนะครับชื่อว่าเป็นเมืองพญานาคนะครับ
เป็นทางเข้าออกระหว่างโลกมนุษย์นะครับและก็เมืองบาดาลนะฮะ
ซึ่งความลี้ลับของป่าคำชะโนดนะครับก็มีตำนานเรื่องเล่าขานเยอะมากนะคุณผู้ชมครับ
และยังมีเรื่องอัศจรรย์นะครับของพญานาคเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง

เอาอย่างนี้เราจะพาท่านผู้ชมทั้งที่เคยมาแล้วแล้วก็ยังไม่เคยมาเนี่ย ครับ
เรามาร่วมสัมผัสความลี้ลับของป่าคำชโนธแห่งนี้
แต่นอกจากเราแล้วนะฮะยังมีหลายๆคนที่มีความเชื่อ ครับ
แล้วก็ศรัทธาต่อพญานาคเป็นอย่างมาก
จะมาร่วมสัมผัสความลี้ลับไปกับเราในครั้งนี้ด้วย

คือทั้งสองท่านเนี่ยมีความเชื่อเรื่องราวของพญานาคมากนะฮะ ครับ
คนหนึ่งเนี่ยนะครับเป็นนักแสดงรูปหล่อนะฮะ
เขาบอกว่าเขามีพญานาคเหมือนกับคอยติดตามตัวของเขา

ซึ่งก็เคยบอกเหมือนกันบอกว่าเขาเนี่ยอยากมาที่นี่สักครั้งหนึ่ง
เพราะไม่เคยมาเลยแล้วมีคนที่ชื่นชอบพญานาคมาก

คุณมดดำเมื่อกี้เรามาฝนตกตลอดทาง

จะเห็นเป็นเงามืดของฝนเนี่ยนะฮะ

ยกเว้นตรงจุดนี้จุดเดียวจริงๆนะฮะ

ผมเห็นว่าจะมีหมายค้นมาฮะ

ผมอยากมาที่นี่และเป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมได้มาครับ จริงเหรอคุณฝัน

น้องภูผาเองเนี่ยนะครับเคยมาคุยในรายการของเรานะครับ
แล้วก็บอกว่าชอบพญานาคมากใช่ไหม

รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ตื่นเต้นนิดหน่อยครับ
ตื่นเต้นนิดหน่อยนะ วันนี้จะมาวาดรูปได้ไหม วาดรูปพญานาคที่คำชะโนด ด้วยครับ

ครับ ให้ผม ให้พี่อาร์ต ให้พี่มดดำหรือให้ใคร หันมา

เชื่อครับที่บ้านทำเป็นทำเรียกว่าเป็นบ่อปู่ผมเรียกบ่อปู่คือบ่อพญานาค
อื ม คือพอทีมงานติดต่อไปปุ๊บเห็นยังไงเราต้องมา กราบสักครั้งในชีวิตที่เราต้องมา
วันนี้มีคิวละครคุณขอ cancel มานี่เลย
จริงเนี่ยทีมงานไม่ติดต่อไปเองผมเป็นคนขอมา

เดี๋ยวเรามีคนที่จะต้องมาบอกมาให้คำตอบนะฮะ
อยากจะรู้นะครับว่าทำไมเราถึงต้องห้ามใส่รองเท้าเข้าไป

ขอเชิญพ่อจ้ำอุทัยครับสวัสดีครับพ่อจ้ำครับ

พ่อจ้ำอุทัยไพเราะนะฮะพ่อจ้ำนี่หมายถึงอะไรฮะ อ่า

เพราะฉะนั้นจะรู้เรื่องดีเกี่ยวกับเรื่องราวของป่าคำชโนธ

อันนี้ได้คุยกันไว้ปี สองพันห้าร้อยสามสิบ นะครับ

ออกมาเป็นตัวตนเหมือนเราครับ
มาแล้วก็มาคุยเรื่องราวข้อห้าม

คือใครจะเข้าไปในวังคำชะโนดเนี้ย

ออกมาคุยนี่คือเป็นในในใน ร่างของมนุษย์ เป็นร่างอะไร

มาบอกกับหลวงปู่คำตาครับ

หลวงปู่คำตาก็คือคนที่สร้างคำชโนธเนี่ย

คือแลกเปลี่ยนการประเพณีซึ่งกันและกัน

ถ้าผู้ใดเข้ามาถอดรองเท้าแล้ว

สีดำสีแดง ได้ตามสบาย อุ้ย อ๋อ

เราก็เดินไปครับ เดี๋ยวจะไปเจอครับ นี่ไง
โอเคครับเชิญครับปู่ ครับมา พ่อ จ้ำครับเชิญครับพ่อจ้ำ อ่าครับ พ่อจ้ำนำไปเลยครับ